โอละพ่อหนังคนละม้วนคดีพลิกไม่ได้หมายถึงข่าวของคุณบุ๊คนะ
กำลังจะพูดถึงข่าวนี้ที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้คำว่าอะไรดี
จำได้ไหมเมื่อวานคุณขวัญเล่าให้ฟังนี่นี่คลิปนี้
ลูกจ้างบอกว่าโดนนายจ้างเนี่ยหูคุณทำร้าย
นายจ้างโหดนะเอาอะไรนะเอาลิ้นออกมาแล้วจุดไฟเผา
แล้วโดนนี่ตามเนื้อตามตัวทุบตีทำร้ายเอาน้ำร้อนสาด
หนักสุดคือไฟเผาของลับของเธอ
ไม่แล้วแผลตามตัวเนี่ยคือมันดูเป็นแผลชะกันด้วยนะ
แล้วคือแผลมันดูเจ็บแบบคือแผลมันเป็นแผลใหญ่มากอะ
หัวเป็นแผลใหญ่เลือดออกแล้วต้องปีนแบบปีนหลังคาหนี
เพราะฉะนั้นฟังข่าวนี้วันนี้ก่อนนะมุม

แล้วฝั่งนายจ้างออกมาบอกว่าเธอโกหก
โกหกหมิวไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้น

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เราเรียกนางสาวหมิวนี่นามสมมตินะคุณผู้ชม
เป็นลูกจ้างร้านอาหารแถวพุทธมนตรสายหนึ่งอะค่ะ

คือบอกว่าเธอโดนนายจ้างทำร้ายแล้วแผลเต็มตัวไปหมดเลย
หัวเหอเลือดออกดูปากสิเป็นแบบนี้
ก็ปีนหลังคาหนีออกมาแต่ว่าไม่กล้าบอกตำรวจไง
เพราะว่าฝั่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาสนิทกับผู้กำกับ
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากพี่เอกเอกภพสายไหมต้องรอดนะคะครับ
ทีนี้ นางสาวหมิวเล่าให้ฟังว่าทำงานกับนายจ้างคนนี้ตั้งแต่อายุ สิบหก
หลังจากนั้นก็มีออกไปใช่ไหมแล้วก็มาทำงานต่อ
โดนทารุณมาตลอดเลยเกือบจะพิการแล้วเนี่ย
โดนทั้งสาดน้ำร้อนสั่งแลบลิ้นมาแล้วก็จุดไฟเผา
โอ้สายไฟรัดคอจนเธอสลบแล้วยังปลุกขึ้นมามาทำร้ายต่อ
โดนไฟเผาของลับโอ้โหอันนี้นี่ก็หนักเหมือนกันคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะพฤติกรรมที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ย
จากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ทีเนี้ยพอได้ฟังในมุมของเธอไปแล้วใช่ไหม
เราเจอนายจ้างด้วย นายจ้างอะเล่าให้ฟังบอกว่าอะงั้นตาฉันเล่าบ้าง ครับ
สิ่งที่หมิวพูดมาทั้งหมดหมิวโกหกมันไม่เป็นความจริง
หนังคนละม้วนเลยอะเพราะอะไรหมิวมาทำงานตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ทำงานได้ปีนึง แล้วก็รู้เลยว่าหมิวมีประวัติเกี่ยวกับคดีลักทรัพย์ต้องบอกว่า
ก็เลยให้หมิวออกไปหลังจากนั้นสองปีค่ะปีหกสามหมิวมาสมัครงาน
รอบนี้ก็ให้โอกาสหมิวอีกรอบนึง
แล้วหมิวมาทำงานก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไปทะเลาะตบตีกับเขา
แล้วไปเจอด้วยนะว่าหมิวใช้ยาเสพติดนัดผู้ชายอย่างนี้
ออกจากร้านไปตอนกลางคืนดึกดื่นแล้วก็ขโมยของในร้าน
อันนี้คือฝั่งในจ้างนะแต่สิ่งที่พีคคืออะไรรู้ไหม
ตอนนั้นน่ะนายจ้างไปแจ้งความหมิววีดีโอคอลมา
แล้วให้เห็นคลิปเหตุการณ์เหมือนกับหมิวกำลังพยายามทำร้ายตัวเอง
เอาคัตเตอร์กรีดหัว ขู่จะฆ่าตัวตาย
มันมีภาพออกมาเลยนะว่าหมิวถือคัตเตอร์สีเหลือง
กำลังเหมือนกรีดที่หน้าผากตัวเอง
มันมีวีดีโอคอร์คลิปนี้ด้วยค่ะที่นายจ้างเขาก็บอกว่า
นี่ไงนี่คือหลักฐานเอามาให้ดูแล้วบอกด้วยนะ
บอกว่าเนี่ยการที่หมิวทำแบบนี้เพื่อหมิวจะขู่จะขู่ฆ่าตัวตาย
กดดันไม่ให้นายจ้างไปแจ้งความไม่ให้นายจ้างไล่ออก
แต่โอ้โหการทำแบบนี้นี่พฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยของหมิวนี่ยังไม่หยุดนะ
ท้ายที่สุดหมิวก็เลยปีนเพดานหนีคุณผู้ชมภาพฝั่งซ้ายเนี่ย
คือส่วนหนึ่งของวีดีโอคอลที่นายจ้างเขาเอามาให้ดูนะ
บอกว่านี่ไงหมิวเป็นคนทำแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หมิวต้องปีนเพดานหนีเพราะอะไร
หมิวไปทำลายกล้องวงจรปิดในร้านถอดเมมออกพังจะพังข้าวของในร้านไง

ไอ้บาดแผลที่วันที่เขาหนีอะมันเป็นบาดแผลเกิดจากอะไรอะครับ

เขาบอกว่าเขาไปโดนพวกที่เป็นไอ้ที่เป็นสายเทาทำร้าย
น้องเขาอ้างว่าโดนพวกบัญชีม้าทำร้ายร่างกาย
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มีการกักขังหน่วงเหนียวหรือทำร้ายโดยที่ไม่มีใครจะได้ยิน
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบล็อกล็อกล็อกติดกัน
นี่ค่ะคือหลักฐานทั้งหมดที่นายจ้างเขาบอก
เขาก็เลยบอกว่านี่ไงสิ่งที่ฉันมีหลักฐาน
พวกนี้คัตเตอร์เหลืองที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ

เพราะฉะนั้นไอ้ร่องรอยต่างนายจ้างไม่ได้ทำ

แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ยกมือไหว้ขอโทษ
ก็คือเหมียวไปทำผิดมาแล้วขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ไง
ค่ะ ทีนี้ฟังในจ้างแล้วฟังหมิวแล้ว

ฟังเพื่อนร่วมงานที่เขาเคยทำงานกับหมิวหน่อยไหม
เขาบอกว่าหมิวโกหก

โมยล่ะเห็นไหมเพื่อนร่วมงานว่ายังไงเอาลองฟังเพื่อนร่วมงานค่ะ สอนทุกอย่างให้เราเป็นคนดีหรือให้อะไร เวลาดื้อมากๆทำให้นายจ้างไม่พอใจแล้วโดนทำร้าย ไม่มีไม่มี อย่างบางทีอย่างเงี้ย
เหมือนเขานายจ้างเขาพยายามไม่ให้ติดต่อกับแฟนเขาที่โดนดำเนินคดีอย่างเงี้ย
น้องเขาก็แอบไปติดต่อในการส่งรูปไปให้ดู

ชนฝาจนต้องมีหลักฐานว่า

นี่ไงคนที่เคยทำงานด้วยกันกับหมิว

เพราะว่าตำรวจก็เก็บหลักฐานที่ร้านอาหารไปแล้ว

เชื่อฝั่งไหนฝั่งหมิวหรือว่าฝั่งนายจ้างดี
คุณพูดว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนี่คิดถึงคดีอะไร